คุณผู้ชมมาถึงคลิปนี้ค่ะที่มีรถเก๋งคันหนึ่งนะคะ
ลากสุนัขไปตามถนนนะคะคนที่เห็นภาพแล้วโอ้โห
สุนัขก็กระเด้งกระเด้งไปตามทางเนี่ยนะสุดท้ายสุนัขคือตายนะคะ
คนขับรถคันนี้เป็นพระนะคะ เป็นพระ พระเลยฮะ
แล้วพระบอกว่าจริงแล้วหวังดีตั้งใจจะเอาสุนัขตัวนี้ไปเลี้ยง

แต่ไม่รู้ว่ามันตกรถแล้วลากมันไปแบบนั้น

ตามคลิปนี้เลยค่ะที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานบนถนนสายกันทรลักษณ์ศรีสเกต

พระทองแลระยับศรีอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพระลูกวัดน้ำเกลี้ยงอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกดนะคะ ครับ
ตำรวจสพกันทรลักษณ์นิมนต์พระทองแลมาสอบนะคะ
พระท่านบอกว่าท่านไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ท่านบอกท่านไม่ได้เจตนาจะทำร้ายสุนัข
คือตั้งใจจะเอาสุนัขตัวนี้ไปเลี้ยง
คุ้นเคยกันรักมัน
ตอนนี้เสียใจมากที่มันตายแบบนี้
เขาเอาหมาไปเห็นอย่างครับ ว่าจะเอาไปเลี้ยง
หมาขอ หมานี่มันหูความแน่อยู่ว่าจะเอาไปเลี้ยง เขาขอมาจากไสนะครับ อ๋อ หมาอยู่ในวัด เอออาตมากับเกลือเขาเกลือน้ำมันนั่นละ
มันก็ฮ้องมานำทางอะนะในรถบัดนี้มันมิดเสียงฮ้องก็เลยจอดรถเบิ้ง
พระทองแลท่านบอกว่าช่วงเช้าหลังจากที่ฉันอาหารที่วัดบ้านหนองพะแนงเสร็จเรียบร้อย
มีกิจนิมนต์ที่วัดใหม่บึงมะลูตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษณ์
ก็เลยนำสุนัขตัวนี้ที่อยู่ที่วัดบ้านหนองพะแนงไปเลี้ยงที่วัดใหม่บึงมะหลู่
เพราะเห็นว่าสุนัขที่วัดบ้านหนองพะแนงมีหลายตัวแล้ว
แล้วก็เพิ่งมีคนใจร้ายไปวางยาเบื่อสุนัข
พระทองแลบอกว่าเอาสุนัขใส่ท้ายรถค่ะ

แล้วเอาเชือกไนลอนคล้องคอและผูกเอาไว้
ไม่ให้กระโดดลงมาแล้วก็แง้มฝากระโปรงรถ
มีเหล็กรองไม่ให้ฝากระโปรงรถปิด

โดยมีพระสมพงศ์ท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองพะแนงนั่งมาด้วย

ก็คนขับรถที่วัดติดธุระ

บอกว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องขับรถเอง ครับ
แล้วสุนัขคงร่วงตกลงไป

ก็เลยลากไปตามถนนจนสุนัขตาย โอ้โห
พันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญโสดผู้กำกับสพกันทรลักษณ์บอกว่า
พระทองแลขาดเจตนาทำให้สุนัขตายค่ะ
แต่ทางการสอบสวนก็ต้องตั้งข้อหา
ว่าเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงขนส่งสัตว
โดยไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการ
เพื่อสวัสดิภาพของสัตว์ให้เหมาะสม
มีการส่งฟ้องที่ศาลจังหวัดกันทรลักษณ์นะคะ
คือจริงแล้วสุนัขบางทีก็ควรจะเอาไว้ในรถไหมมา
ข้างท้ายแบบนี้บางทีมองไม่เห็นแล้วก็จังหวะพลาดพลั้งมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ มันก็ไม่ควรจะมา
ตายเพราะเรื่องแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาว่าอย่างของเขาอย่างนี้ก็สู้คดีกันต่อไปก็แล้วกัน